ช่วงนี้เนี่ยใกล้งานเทศกาลศาสตร์เดือนสิบแล้วด้วยนะคะ

เพราะว่าชาวบ้านเขาเตรียมงานหุ่นเปรต
ที่จะใช้เชิดในเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบแล้วจ้า

การประกวดหุ่นเปรตพาเรทเปรต
เทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะ

พร้อมกับคณะทำงานเนี่ยนะคะ
เขาเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงงานจัดทำหุ่นเปรต
ในหมู่สามตำบลช้างซ้ายอำเภอพระพรม

ซึ่งคาดว่าหุ่นน่าจะเสร็จสมบูรณ์ภายในวันนี้

ใช่วันนี้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็จะมีการนำหุ่นเปรตไปติดตั้ง
เพื่อจัดแสดงนิทัศกาลที่
ริมกำแพงเมืองเก่าตลาดริมน้ำลิกอ

ก็มีการจำลองขึ้นมาแบบนี้นะคะ
ซึ่งเขาจะไปจัดแสดงไว้ที่ตลาดริมน้ำลิกอร์
สวนศรีธรรมโศกราชตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะจ๊ะ
ซึ่งการจัดสร้างหุ่นเปรตครั้งนี้นะคะ
มีนายรุ่งเรืองวิมลทรงอายุห้าสิบปี
หรือช่างน้อยสาคูใต้
ช่างน้อยสาคูใต้เนี่ยเป็นช่างเครื่องเงินนะคะ
นายช่างเครื่องเงินเครื่องถมเงินถมทอง

เป็นผู้รับผิดชอบในการจัดทำหุ่นเปรต
ซึ่งหุ่นเปรตที่ทำขึ้นในครั้งนี้
ออกแบบเป็นรูปลักษณ์ต่างตามแนวคติธรรม
ตามความเชื่อเรื่องของบาปบุญคุณโทษเนาะ
ก็มีทั้งแบบที่เคลื่อนไหวได้ที่เราเห็นกันไป
แล้วก็แบบตั้งพื้นรวมทั้งหมดกว่าห้าสิบตนด้วยกัน
โดยในปีนี้ก็จะมีการแห่พาเรทเปรตนะคะ
ในวันแรมสิบสามค่ำเดือนสิบ
ซึ่งก็จะตรงกับวันที่สิบห้ากันยายนนี้นะคะ
ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงสิบห้านาฬิกา

เกงเขียวนี่คือไม่ได้บังคับอยู่นะ

ใครสนใจไปร่วมงานก็ไปกันได้นะคะ
งานจะเริ่มจากหน้าวิหารหลวงวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ไปยังตลาดริมน้ำกำแพงเมืองเก่า
แล้วก็สวนสาธารณะศรีธรรมาโศกราชด้วยนะคุณผู้ชมนะ

ที่มีการจัดสืบทอดกันมายาวนาน

แล้วก็จะทำขนมขนมต่างออกมาด้วยนะ
อันนี้ก็เป็นประเพณีที่เล่าสู่กันฟังจ้า